คุณผู้ชมคะที่ลำพูนค่ะวัยรุ่นยกพวกตีกัน
ก็มีให้เห็นตลอดเลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพอขี่รถจักรยานยนต์กันมา
พอตีกันก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดทิ้งรถ

ขนาดตัวไม่อยู่ตัวหนี
รถอยู่ตรงนั้นเนี่ยคู่อริก็ยังตีแบบ
โอ้โหทำลายรถซะเละเลยอะค่ะ
นี่นะคะโอ้โหก็เนี่ยยกพวกมาตีกัน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาในเพจดัง

แต่ทีนี้ค่ะพอเขาหนี

ตามลูกศรสีแดงนะคะกลุ่มคู่อริ
ก็ยังทำลายรถจักรยานยนต์

เอาถ่อนเหล็กเอาก้อนหินทุบรถนะคะ

เขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ค่ะ

เหตุการณ์นี้อาจจะเชื่อมโยงมาจากกรณีที่มีกลุ่มเด็กแว้นปาระเบิด ใส่รถยนต์ที่ขับผ่านไปมาเป็นเหมือนระเบิดขวดนะคะ ทางรถไฟดอยติ ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้กับเหตุการณ์ที่กลุ่มเด็กแว้นปาระเบิดขวดใส่รถยนต์เนี่ยมันกลุ่มเดียวกันไหมนะคะ ครับ
นี่ค่ะเขาก็เลยบอกว่าต้องดำเนินคดีค่ะต้องตามตัวให้เจอค่ะ
ไม่อย่างนั้นไม่เข็ดค่ะก็ตระเวนก่อเหตุทะเลาะกันไล่ตีกันไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องตามหาตัวแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
อะไรพวกนี้นี่เหมือนเป็นโรคติดต่อนะคือตอนนี้เนี่ยถ้าไม่เจอตัวแล้วก็คู่อริหนีไปแล้วต้องไปทุบรถเขา

ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับ